คุณผู้ชมคะแพลงต้นบูมทำให้ทะเลที่เขาล้าน
กลายเป็นสีเขียวปีแบบนี้เลยค่ะที่จังหวัดตราดนะคะ
ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านของทะเลและก็น้ำทะเล
มีสีเขียวส่งกลิ่นเหม็นกระทบต่อสิ่งแวดล้อมตามแนวชายหาด
รวมไปถึงเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวอีกด้วย ปรากฏการณ์แพลงก์ตอนบูมที่เกิดขึ้นนี้นะคะ
เกิดขึ้นที่บริเวณชายหาดราชการุณหรือว่าเขาล้าน
ในพื้นที่ตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะ
น้ำทะเลกลายเป็นสีเขียวเหม็นคลุ้งไปทั่วบริเวณเลยนะคะ
ทีนี้จากการลงพื้นที่พบว่าบริเวณชายหาดมีนักท่องเที่ยวบางตามาก
น้ำทะเลบริเวณชายหาดก็มีสีเขียวมีกลิ่นนะคะ
รวมทั้งในช่วงที่ผ่านมาค่ะจากการตรวจสอบดูแล้วก็มีรายงานมาว่า
ในพื้นที่เมืองตราดเองก็มีพายุฝนมีคลื่นลมแรงนะคะ
ทำให้ชาวประมงต้องมีการออกเหมือนกับหยุดในการออกไปหาสัตว์น้ำ
ออกอาหารทะเลต่างๆคือหยุดเลยค่ะเพราะว่าคลื่นทะเลค่อนข้างซัดแรงมาก
ตัวแพลงต้อนบูมก็มีสีเขียวในน้ำทะเลเยอะเหมือนกันนะคะ
แล้วก็เหมือนกับลอยขึ้นมาบริเวณแนวชายหาดทำให้น้ำทะเลเปลี่ยนเป็นสีเขียวแบบนี้
นายสมบูรณ์สิริเวชค่ะผู้จัดการศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้าน
ได้อธิบายในเรื่องนี้นะคะท่านบอกว่าปรากฏการณ์แพลงก์ต้นบูมที่เขาล้าน
เกิดขึ้นเนื่องจากว่าบริเวณนี้มีฝนตกลงมาต่อเนื่องกันหลายวัน
อีกทั้งวันนี้มีแดดแล้วก็ทำให้แพลงต้นบูม
ซึ่งเหมือนกับเป็นพืชที่ได้รับอาหารแล้วก็ได้รับแสงแดด
จนกระทั่งเป็นสีเขียวเข้มแบบนี้นะคะ
ขณะที่ทางด้านของนางทิติพรเหลาประเสริฐ
ประมงของจังหวัดตราดท่านก็บอกเหมือนกันว่า
ตัวแพลงต้อนบลูมที่เขาล้านเนี่ยค่ะเป็นแพลงต้อนบลูมสีเขียว
คือจริงแล้วเนี่ยไม่อันตรายมาก
แต่ก็คาดว่าน่าจะใช้เวลานานพอสมควรนะคะ
สัก สามถึงสี่ วันได้กว่าจะหายไปทั้งหมด
แต่ก็ไม่ได้หายไปหมดแบบโอ้โหใสกลับมาเหมือนเดิมไม่ใช่นะคะ
ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับกระแสน้ำสภาพอากาศ
แล้วก็สารอาหารในทะเลอีกด้วยค่ะ